นาตาเลียเพลียแคม
มันเป็นบ้านที่มีเจ้าของเก่ามาแล้ว สองสาม คน
เด็กเดิน ผ่านประตูอะค่ะ

ได้กลิ่นทูบกลิ่นกำยาน

หนูเพิ่งรู้จากปากพ่อหนูว่า
มีสตรีนางหนึ่ง ผูกคอตายในบ้านหลังนี้ คืนนี้สี่ทุ่มสิบนาที